นี้วันเด็กค่ะจัดหนักจัดเต็มนะคะ

มกราคมเป็นต้นไปโอ้โหไปดูนะคะ

นี่เขามาโปรโมทนะคะก็ดูกันได้นะคะ

ดังมากจริงแล้วก็เพิ่งคว้ารางวัลลูกโลกทองคำ

ปิดท้ายด้วยนี่เหล่าแฟนคลับตัวการ์ตูน

โชว์ความน่ารักถึงบันเทิงไทยรัฐค่ะ

ถามว่าอายุเท่าไหร่ดูได้ หรือว่าข้อมูลหนังเรื่องอะไรเช็คข้อ

จะไปดูชินจังก็ได้นะคะก็วันเด็กพรุ่งนี้เฮฮาแน่นอนเลยนะคะ